ดิฉันจะพาไปดูหมู่บ้านที่ชื่อแปลกที่สุด

คุณผู้ชมคะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชื่อแปลก
ชื่อว่าบ้านหนองผีหลอกค่ะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา

พาคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่าหมู่บ้านนี้
เพราะว่าหลายคนเขาก็สงสัยว่ามีจริงไหม
เห็นป้ายกันชัดใหญ่ขนาดนี้มีภาษาอังกฤษให้ด้วย

น้องผีหลอกคุณผู้ชม
อยู่ที่ตำบลพระพลาในอำเภอโชคชัย

ลักษณะเป็นคุ้มหมู่บ้านเล็ก

ประชาชนเนี่ยอาศัยอยู่ประมาณห้าสิบหลังคาเรือน มีเท่านั้น

ทางเข้าหมู่บ้านมีป้ายเห็นชัดเจนแบบนี้ว่า

โดยก่อนหน้านี้คนที่เขาแบบผ่านไปผ่านมา

ไปถามนายสมนึกฝอยกระโทก
ชาวบ้านในหมู่บ้านหนองผีหลอกผีหลอก

ชื่อนี้เนี่ยเขาเรียกขานกันมายาวนาน

ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
ตัวนายสมนึกอายุหกสิบสองแล้วนะ
บอกว่าเกิดมาก็ได้ยินชื่อนี้แล้ว
เคยได้ยินเรื่องเล่าด้วยคุณสุภาษรา ในอดีตบริเวณนี้เนี่ยเป็นป่าดงดิบ ว่า
ห่างไปประมาณ แปดร้อย เมตร มีหนองน้ำ หนึ่งร้อย ไร่
อยู่ติดกับทางเกวียนที่ชาวบ้านใช้สัญจรผ่านไปมาระหว่างเมืองโคราชกับหมู่บ้าน
ในหนองน้ำก็มีโพงต้นไม้ แล้วก็จอม ปลวกจำนวนมาก นี่ไงยืนอยู่นี่กันเต็มเลย
เขาบอกว่ากลางคืนตกดึกผีโพงก็ดีผีโป่งก็ดี ออกมาหากิน
ดี ไม่ ดี เออ ไม่ดี อ๋ อไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี มันเป็นชุดคำ สำนวนคุณก็
นึกว่าผีเจอ ผีแล้วดี อ๋อไม่ ดี ไม่ ไม่ ดี มีผีโพงมีผีโป่งออกมาหากินกบ
กินเขียดในหนองน้ำ เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยนะ เขาหิว
พบแสงสว่างของผีโพงแล้วก็ผีโป่งบ่อยครั้งหลายคนเขาก็กลัว
ไม่มีใครขับเวียนผ่านไปแถวนั้นช่วงกลางคืนเลยกลัวเจอ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านหนองผีหลอกคือไปหลอกอยู่ตรงหนองไง
ปัจจุบันหนองน้ำดังกล่าวเนี่ยร้อยไล่เนี่ย
กลายเป็นทุ่งนาเกือบหมดแล้วยังพอมีโพงต้นไม้ให้เห็นอยู่บ้าง
เขาอิ่มแล้ว อิ่มนานเนอะ ก็คือไม่เจอแล้วนั่นแหละ อิ่ม